ประชาชนที่บอกว่าจะมาร่วมติดตามการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเท่าที่เห็นด้วยสายตาขณะนี้ยังคงบางตานะคะ
ขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือเรื่องของการจราจรติดขัดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพราะว่ามีการปิดถนนสายสำคัญอย่างเช่นแยกเกียรติกายนะคะ
ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ก็คือการดูแลความเรียบร้อยของทางเจ้าหน้าที่
ที่มีการวางกำลังแล้วก็ตรึงของความแข็งแรงของอุปกรณ์

เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่แยกเกียรติกายนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะของกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
เพราะว่าเป็นลักษณะของมวลรวมของทางด้านตำรวจนะคะ
ที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ค่ะด้านบนนั้นก็จะวางกำลังตำรวจอยู่
ประมาณห้านายนะคะสามารถขึ้นจากสะพานลอยคนข้ามได้แค่
ทางด้านของฝั่งรัฐสภาเท่านั้น
แต่หากเป็นทางเดินคนข้ามฝั่งที่ติดกับถนนทหารนั้น
จะไม่สามารถที่จะขึ้นไปด้านบนได้นะคะ
เพราะว่าติดรั้วลวดหนามหีบเพลง
ซึ่งเจ้าหน้าที่นำมาวางไว้ตั้งแต่เมื่อคือค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ถูกนำมาวางไว้รอบอาคารรัฐสภาทั้งหมดค่ะ
แล้วก็นำเอาป้ายไวนิวนะคะมาปกคลุมไว้ทั้งหมดนั้น
ก็เพื่อที่จะให้ดูสวยงามมากขึ้นลด
แล้วก็ลดความดุดันนะคะของตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งการชุมนุมที่ผ่านมา
ก็มักจะใช้ตู้คอนเทนเนอร์ในการกีดขวางนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการจราจรกันบ้างคุณผู้ชม
ดิฉันเองเดินทางมาจากไทยรัฐทีวีมาที่อาคารรัฐสภา
ใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะคะ
เพราะว่าตำรวจมีการปิดการจราจรในหลายเส้นทาง
แยกเกียรติกายนั้นตัดทั้งถนนทหารแล้วก็ถนนสามเศษ
ประชาราชสายหนึ่งมุ่งหน้ามาทางสามเสนมาไม่ได้นะคะ
เมื่อมาถึงเกียรติกายก็จะเจอกับ รั้วลวดน้ำตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
รวมไปถึงรั้วที่เราเห็นนั้นเป็นรั้วสำหรับกั้นเรื่องของการจราจร
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกอยู่
แต่ก็อย่างว่าค่ะเพราะรถนั้นเข้ามามากเลยทีเดียว
ทั้งรถพยาบาลรถจักรยานยนต์รถของประชาชนทั่วไป
เราจึงได้เห็นภาพของประชาชนที่ต้องลงเดินเท้า
เข้าไปยังสถานที่ทำงานต่างนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเราต้องบอกว่าในขณะนี้ถนนสามเสนแยกเกียรติกาย

ถูกปิดกั้นการจราจรด้วยรั้วรวดหนามแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์
เพื่อเป็นแนวกั้นระหว่างรัฐสภากับกลุ่มผู้ชุมนุมสนับสนุนพักก้าวไกล
ที่จะมาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ของที่ประชุมรัฐสภาวันนี้ค่ะ
ผลกระทบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ก็คือประชาชนที่ต้องเข้ามาในพื้นที่มีความจำเป็นต้องมาทำงาน
พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนที่ต้องใช้สัญจร
ทำให้ถนนประชาราชสายหนึ่งมุ่งหน้ามาทางแยกเกียรติกาย
ถนนทหารถนนสามเศษติดขัดสลับกับหยุดนิ่ง
ประชาชนต้องเผื่อเวลาในการเดินทางมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของบรรยากาศ
ถนนทหารค่ะคุณผู้ชมตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากถูกนำมา
ติดตั้งข้างอาคารรัฐสภาแล้วก็บริเวณโดยรอบตั้งแต่ค่ำคืนแล้ว
โดยนำเอาผ้าไวนิวนะคะมาปกคลุมไว้เพื่อลดความดุดัน
แล้วก็สร้างบรรยากาศเป็นมิตรมากขึ้นนะคะ
ส่วนรั้วลวดหนามหีบเพลงก็ถูกติดตั้งที่สะพานข้ามแยกเกียรติกาย
ให้ผู้สนับสนุนพักก้าวไกลแล้วก็ประชาชนที่จะมา
ติดตามการประชุมของรัฐสภานั้นสามารถใช้เส้นทางได้
ทำให้เราได้เห็นข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมไปถึงประชาชน

ก็ทยอยเข้ามาในพื้นที่นะคะแต่ว่ายังบางตา
นั่นก็เป็นเพราะว่าตามกระแสข่าว
มีการระบุว่านัดกันในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
หรือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะเป็นใครค่ะ
เราได้พบกับคุณแพทย์อายุห้าสิบสองปี

ที่นั่งรถรับจ้างมาลงด้านข้างของอาคารรัฐสภา
แล้วก็เรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภานั้น
เคารพเสียงของประชาชน
ว่าตัวเองไม่ได้เป็นด้อมส้ม

แล้วก็ตั้งใจมาให้กำลังใจนายพิธาริมเจริญรัฐ
ซึ่งได้รับเลือกจากประชาชนให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
เมื่อถามว่าวันนี้พกพาอาวุธมาหรือไม่
เพราะว่าเขาห้ามนำอาวุธเข้ามาในบริเวณพื้นที่นะคะ
คุณแพทย์บอกว่าประชาชนนั้นมีเพียงร่มแล้วก็มือถือเท่านั้น
ยืนยันว่าจะอยู่ติดตามการประชุมรัฐสภา
จนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่
ไปฟังเสียงของคุณแพทย์ค่ะ
โชว์หน่อย อ่าอาวุธเอาอาวุธหน่อยดูดิ อาวุธอาวุธ ของเราอาวุธเหรอ กลัวขนาดนั้นเหรอนี่ประชาชนมีแค่ร่มเนี่ย โอ้ แล้ว ร่มก็เป็นอาวุธได้นะ โอ้โหพี่ คือสนับสนุนพรรคก้าวไกล

อาวุธเหรอคะพี่ร่มอันเดียวพี่ อะโชว์หน่อย
การดูแลความเรียบร้อยของการประชุมรัฐสภาวันนี้
ได้สอบถามทางตำรวจที่ดูแลความเรียบร้อยบริเวณ
โดยรอบบอกว่าเราจะได้เห็นกำ
มานอกพื้นที่น้อยมากนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ในอาคารรัฐสภาแปดกองร้อย
เพื่อดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดบริเวณด้านนอกนั้น
จะเป็นหน้าที่ของตู้คอนเทนเนอร์รั้วรวดหนาม
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่แยกเกียรติกายค่ะ